ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะที่กระบี่โอ้โหวุ่นวายกันหนักมากค่ะ
ลูกชายผู้ใหญ่บ้านนะคะเสพยาเสพติดแล้วหลอนถือมีดสปาต้าขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวเอาระเบิดแบบที่ใส่น้ำมันระเบิดไฟค่ะ
ไปเครื่องใส่บ้านชาวบ้านไหม้วอดไปเก้าหลังมอเตอร์ไซค์พังสิบเอ็ดคัน
ชาวบ้านคนหนึ่งเขาไปห้ามโดนฟันเข้าที่หลังหัวค่ะ โอ้โห
นี่เป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้านนะ เละแบบนี้เลย โอ้นี่
เพราะว่าเขาเครื่องใส่บ้านแบบไม่นับไม่นับหลังเลยว่าหลังไหนบ้างอืม
ไฟมันก็ไหม้วอดไปหมดเลยค่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จับตัวได้แล้วนะคะ
แล้วก็มีรายงานบอกว่าเขามีอาการทางจิตประสาท
แต่ประเด็นคือเขาเสพยาไง อันนี้เดี๋ยวต้องรอคุยกับผู้ใหญ่บ้านด้วยว่า
ลูกมีอาการมากน้อยแค่ไหนดูแลรักษาอย่างไรหรือเปล่า
แล้วทำไมถึงมีการเสพยาเข้ามาเกี่ยวข้องครับแต่นี่ค่ะ
ชาวบ้านเขานั่งกุมขมับเลยอะ จะอยู่ยังไง ตายตายตายตาย
ช่วงนี้ฝนตกหนักด้วยนะอยู่กันยังไงอะคะ
พังยับเยินแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ตัวบ้าน
มันทรัพย์สินเนี่ยนี่จักรยานยนต์โอ้โหนี่
ข้าวของเครื่องใช้ ไม่เหลือเลยค่ะตำรวจภูทรคลองขนาน
แพทย์แล้วก็กู้ภัยนะคะไปตรวจสอบอันนี้เป็นบ้านเรือนในหมู่บ้าน
ศรีบอยาที่ตะบนเกาะศรีบอยาอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
ตรวจสอบนับรวมได้แล้วเนี่ยเสียหายไปสิบเอ็ดหลังคาเรือนครับ
มอเตอร์ไซค์สิบเอ็ดคันแล้วก็ชาวบ้านผู้ชายคนนึง
โดนฟันเข้ากลางศีรษะเลยนะคะตอนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่ไปแล้ว
คนก่อเหตุชื่อว่านายบุญเสริมค่ะอายุสามสิบหกปี
เป็นลูกของนายประกิจกูลดีผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่านายบุญเสริมเนี่ยมีประวัติป่วยทางจิตประสาท
ตอนก่อเหตุเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์เสร็จเอ่อก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนอนพักอยู่ที่ขนำในพื้นที่หมู่หก
ที่เป็นพื้นที่ของคุณพ่อที่ดูแลอยู่นั่นแหละชุดสืบเนี่ย
ตามไปปิดล้อมแล้วจับตัวได้ตอนตีสามเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าโอ้โหตอนที่ก่อเหตุนะ
บุญเสริมอะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วตระเวนคว่างขวดบรรจุน้ำมันจุดไฟใส่บ้านชาวบ้านอะ
ครับมันก็เลยเสียหายวอดวายกันไปแบบนี้
ส่วนคนที่โดนฟันเขาพยายามเข้าไประงับเหตุ
บุญเสริมก็เลยเอามีดสปาต้าที่พกมาด้วยฟันเข้าไปที่หัวเขาเลยค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปที่ท่าเรือแหลมกรวดนะคะ
เป็นจุดขึ้นเรือข้ามฝากไปที่หมู่หกพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าที่ท่าเรือเนี่ยมีชาวบ้านเสียหายกว่าสิบราย
จะมาแจ้งความร้องทุกข์ที่สพคลองขนาน
นายอารีบอกว่าสองทุ่มเมื่อวานนี้ผมนั่งอยู่ในบ้านเลย
ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของบุญเสริมขี่เข้ามา
แล้วก็เป็นเสียงตะโกนโวยวายอะไรไม่รู้ดังลั่นเลยนะ
แล้วก็เป็นเสียงคว่างขวดน้ำมันจุดไฟตกลงบนหลังคาบ้านผม
แล้วมันทะลุลงมาถึงในบ้านเลยไฟเนี่ยลุกพลึบ
ภรรยาเอ่ยลูกเอ๋ยต้องรีบขนของกันหนี
แล้วก็ช่วยกันดับไฟเนี่ยค่ะสภาพบ้านของนายอารี
มันทะลุจากหลังคาแล้วตกลงมาตรงจุดนี้เนี่ยแล้วมันก็ไหม้ลุกพลึบแบบนั้นเลย
เสร็จปุ๊บ นายบุญเสริมพอโยนระเบิดไฟใส่บ้านเขาเสร็จ
เดินผ่านไปบ้านพี่สาวเขาแล้วก็บ้านเพื่อนบ้านคนอื่น
แล้วก็ไอ้เครื่องขวดน้ำมันที่มันมีไฟจุดอยู่เนี่ยใส่บ้านชาวบ้านเขาเต็มไปหมดเลย
ยังไม่จบรอบสองกลับมาอีกครั้งมาเจอกับนายสรพงศ์แย้มทัพพี่เขยของนายอาลีเนี่ยค่ะ
นายสรพงศ์นี่แหละคือคนที่พยายามจะเข้าไปห้ามไม่ให้บุญเสริมก่อเหตุบานปลายไปกว่านี้
บุญเสริมก็อะไหนถือมีดมาด้วยฟันซะเลยนะคะ
ฟันเข้าหัวของนายสรพงศ์อะค่ะ นายสรพงศ์ก็สู้แรงไม่ไหว
เหวี่ยงลงกับพื้นเห็นบอกว่าโดนฟันไม่ยั้งสามสิบห้าแผลนะคะ

คือฟันแบบรัวเลยอะค่ะ
แล้วนี่ค่ะนายสรพงศ์ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วอาการก็คือสาหัสอยู่ค่ะ
ได้ยินเสียงรถ มาจอดหน้าบ้านแล้วก็ ฟ่างขวด จุดไฟ
แล้วก็ฟ่างมาที่บนหลังคาแล้วก็มันตกลงมาในบ้านแล้วก็ไฟลุกเลย
ประมาณสามทุ่ม สามทุ่มมาครั้งที่สองแล้วก็พี่เขยของผมสู้
เพราะว่าเขาจะมาเผาเผารถก็หลังจากนั้นก็พี่เขยของผมอยู่ใกล้กันพอดี
พี่เขยของผมก็ตะครุบเลย ตะครุบโดยที่เขามีอาวุธ ไม่สู้ไม่ได้ ร่างเขาใหญ่ เขาก็ฟันเลย
สู้ไม่ได้เขาสะบัดแล้วก็เขาฟันเลย ฟันที่หัว
ทีมข่าวเราไปที่บ้านของนายประกิตกูลดีผู้ใหญ่บ้านหมู่หกพ่อของบุญเสริมคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็มาถูกจับกลุ่มที่นี่แหละลักษณะบ้านเป็นบ้านไม้ยกสูงค่ะ
ฝาผนังหน้าต่างประตูเองใช่ว่าจะเรียบร้อยดีนะคะ
นี่ไม้ก็หลุดลุ้ยเหมือนกันเพราะว่ามีร่องรอยถูกมีดฟันเสียหายหลายจุด
บุญเสริมเองนั่นแหละค่ะบ้านตัวเองก็พังเหมือนกัน
ลุ้มคลั่งทีไรก็ทำลายบ้านพังเสียหายตลอด
นายประกิจพ่อของบุญเสริมบอกว่าบุญเสริมเป็นลูกชายคนโต
กลางดึกที่ผ่านมาอยู่อยู่บุญเสริมก็เกิดคลั่ง

รู้อีกทีหลังจากเกิดเหตุก็พยายามเข้าไประงับเหตุ
ตะโกนห้ามก็แล้วยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่ลูกตัวเองก็แล้ว

ก่อนกลับเข้าบ้านเขาเลยบอกภรรยาบอกแม่ไม่ไหวแล้ว
นี่ดูสิโทรไลน์เลยโทรไลน์ติดต่อบอกตำรวจมาจับเดี๋ยวนี้เลย
ครับพ่อเป็นคนบอกให้แม่ไปติดต่อตำรวจให้มาจับลูกชาย
แล้วนี่จักรยานชาวบ้านทั้งนั้นเลยเนี่ย ใช่ค่ะของคนอื่นทั้งนั้นเลย
เผาพังพินาศหมดเลย ซึ่งนายประกิตบอกว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่บุญเสริมก่อเหตุด้วยนะนี่ครั้งที่สามแล้วอะ
คือประกิจนายประกิจบอกว่าบุญเสริมเนี่ยป่วยทางจิตมาตั้งแต่ปีหกสอง
คือสองปีที่แล้วแล้วคือมีประวัติเคยเสพยาหลายปี
ติดยามาหลายปีค่ะพ่อพาไปรักษาแล้วแต่มันไม่หายอะ
เพราะบุญเสริมไม่ยอมกินยาเลยแล้วพ่อว่าบุญเสริมคงกลับไปเสพยาอีก
อาการก็เลยคลุ้มคลั่งออกมาแบบนี้ นายประกิตบอกผมเครียดมากนะ
เพราะว่านี่ก็ลูกชายแล้วผมมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านที่ต้องดูแลลูกบ้านแล้วลูกผมมาก่อเหตุแบบนี้
ผมอยากลาออกจากตำแหน่งเลยเพราะผมเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
การ ออกไปซื้อรูปยาผมก็มาพอดีครับ ออกไปซื้อบุหรี่ให้ มาก็พบเทกว่าเกิดเหตุพอดีใช่ไหมแล้วเนาะพอเกิดเหตุอะไรก็ผมโทรผู้ช่วยอะไรก็โทรผู้ใหญ่ ออกไปซื้ออะไร
ในฐานะพ่อเนาะ คือ
คือไม่คาดไม่ควันว่าที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
เสียใจมากๆ ขอโทษทุกคน
นี่ฮะหัวอกคนเป็นพ่อนะแต่ความเสียหายเนี่ย
อันนี้ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นหลายบ้านเหลือเกิน
ใช่ค่ะ นะทั้งตัวบ้านแล้วก็ทรัพย์สินของชาวบ้านเขา อืม
มันก็จะเหมือนกับหลายเหตุการณ์ที่เรา มีข่าว
มานำเสนอหรือว่าเล่าให้ฟังอยู่ตลอดนะฮะ
ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยต้องดูแลกันอย่างจริงจังนะฮะ
สำหรับคนในครอบครัวของเราที่เรารู้ว่าเขามีอาการทางจิตประสาท
สืบเนื่องจากอาการทางจิตประสาทจริงหรือว่าไปเสพยาบ้ามาจนมีอาการอยู่เรื่อยเนี่ย
เพราะวันหนึ่งเนี่ยพอมันเกิดอาการพีคขึ้นมาแล้วมันคุมไม่ได้เนี่ย
มันจะเป็นอย่างนี้นี่แหละ ใช่ไหม ใช่ค่ะ อืม
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับ ผู้ที่เข้าไป ล็อกตัวผู้ก่อเหตุนะฮะนี่ฮะ
นี่คือนายบังเลาะตาวันอายุห้าสิบห้าปีนะครับ
บอกกับน้องชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าหลังจากที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยก่อเหตุแล้วเข้าไปนอนอยู่ในบ้าน
ชาวบ้านยี่สิบคนนะตำรวจอีกสี่นายก็พยายามจะเข้าไปจับกลุ่มตัว
โดยประสานให้แม่ของคนก่อเหตุหยิบอาวุธต่างออกไปให้ไกลตัวที่สุด
หลังจากนั้นตำรวจสามนายก็เข้าไปทางประตูหลังบ้าน
แล้วก็บุกไปถึงเนี่ยก็ไปคล่อมตัวผู้ก่อเหตุเลยนะ
ซึ่งกำลังนอนตะแคงอยู่จังหวะนั้น บังล้อก็เลยถีบประตูทางหน้าบ้านเนี่ย
เข้าไปแล้วเข้าไปช่วยอีกอืมคือผู้ก่อเหตุตอนนั้น
ไม่ได้ต่อสู้หรือว่าขัดขืนแล้วนะครับ ตอนที่ถูกล็อกตัวนี่ฮะ ค่ะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปดำเนินคดีที่สพคลองขนาน มันจะนอนแล้วใช่ไหม
แม่ขอไลน์ไปหาตำรวจ แม่บอกว่า ตำรวจบอกว่าให้เก็บมีดไว้ ใช่ไหม
แล้วก็แม่ขอเก็บมีดไว้ พอแม่ขอเก็บมีดไว้
ก็ตำรวจก็บอกพวกเราที่มารออยู่นะมามามาช่วยนะ
ว่าเข้าชาร์จเลย พวกเราเสียหายมาตลอด
แต่ผมก็ ไปแจ้งกองขนานมาตลอด
นี่ฮะ กลับมานอนอยู่ที่บ้าน
สุดท้ายถูกจับตัวนะฮะแต่ก็ก่อเหตุไปโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับ
มีบ้านหลังหนึ่งที่คุยกับเรานะครับ
บ้านของนางขวัญกระหนกอายุสี่สิบสองปีนะครับ
นี่ฮะ คือเธอบอกว่าบ้านเธอเนี่ยถูกเผาเสียหาย
รถก็ถูกเผาเรียกได้ว่าเธอเนี่ย
เป็นบ้านหลังที่เสียหายมากที่สุดก็ได้หลังนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ดูสิฮะ โอ้โห ทั้งตัวบ้านทั้งข้าวของเครื่องใช้ทั้งรถนะครับ
เธอก็ชี้ให้ คุณสุรรณพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราดูนี่
ดูรถจักรยานยนต์นี่ไม่เหลือเลยครับ
บอกว่าบ้านเธอเนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียวผนังบ้านเนี่ยเป็นไม้ไผ่นะฮะ
เป็นไม้ไผ่สารทั้งหลังอะนะถูกเผาไหม้เกือบหมดอะ
ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านด้วยนี่เครื่องซักผ้านี่ฮะ
จักรยานยนต์อีกสองคันเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธออยู่บ้านคนเดียวนะ
สามีเนี่ยไม่อยู่บุญเสริมเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาจอดที่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งอยู่ใกล้ใกล้บ้านของเธอ แล้วก็เอะอะโวยวายก่อนจะจุดไฟเผารถจักรยานยนต์ของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บอกตอนนั้นเธอเห็นแล้วตกใจวิ่งหนีออกจากบ้านก่อนเลยเธอไม่อยู่แล้วที่บ้าน
เพราะว่าตอนนั้นตกใจมากที่นายบุญเสริมก่อเหตุ ก็ไปอยู่ที่ป่าย่าฝั่งตรงข้ามบ้าน
แล้วก็ยืนรอดูเหตุการณ์อยู่ อยู่ดีๆนายบุญเสริมเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านของเธอนะ
ตอนนั้นไปเผาจักรยานยนต์อยู่หน้าบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน พอจอดหน้าบ้านเธอตะโกนด่าโวยวาย ค่ะ
แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านเธอนะแต่ไม่เจอใครเพราะว่าเธอวิ่งหนีออกมาแล้ว ค่ะ
ปรากฏว่านายบุญเสริมเนี่ย ทุบรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ที่หน้าบ้านเธอสามคัน
แล้วจุดไฟเผาด้วย นี่หนึ่งในสามนะฮะมีสองคันนี้วอดไปเลย นี่ไง ค่ะ
เธอบอกเธอเสียใจมากตอนนี้เครียดมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือบ้านถูกเผาเกือบทั้งหลังเป็นใครยังไม่เครียด ไม่รวมทรัพย์สินอย่างอื่นนะครับ
อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด แล้วที่สำคัญก็คือ
อย่าให้คนคนนี้กลับมาอยู่ในชุมชนอีกเลย
กังวลว่าต่อไปถ้าว่าผู้ก่อเหตุออกมาแล้วพวกเราจะอยู่กันยังไง
ถ้าสมมุติเขาได้ออกมาอีกชาวบ้านจะอยู่กันยังไง
อยากให้เขา ไม่ต้องออกมาเลยอะ

เพราะก่อนหน้านี้เขาก็ไปตีหัวคนเขาแล้ว
คนที่เขาไปทำงานเขาก็กลัวกันทั้งนั้นแหละ
ชาวบ้านเขากลัวกันทุกคนแหละเขาหวัดภาวะกลางคืนก็ไม่มีใครนอนหลับหรอก
นี่ฮะคือเธอเล่าให้ น้องชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราฟังเนี่ย
น้ำตาก็ไหล นะ คือบ้านทั้งหลังนะฮะทรัพย์สินอีก
แล้วก็เหมือนกับที่ชาวบ้านคนอื่นบอกกับเราก็คือว่า
บุญเสริมเนี่ยเป็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้หนักที่สุด
แล้วจะอยู่ร่วมในชุมชนกันอย่างไร
สมมุติตำรวจจะดำเนินคดีอะไรก็แล้วแต่ประกันไม่ประกันตัวก็แล้วแต่
แล้วกลับมาอยู่ที่บ้านในชุมชนอีกเนี่ยแล้วเขาจะไว้วางใจกันได้ยังไง

เราได้ไปคุยกับเจ้าของร้านขายของชำด้วยนะคะ
เพราะว่าหลายคนตั้งคำถามมาตรงจุดนี้เยอะว่า
ขายน้ำมันให้บุญเสริมไปได้ยังไง
บุญเสริมมาซื้อน้ำมันที่ร้านขายของชำนี้
ฟังเจ้าของร้านเขาเล่าหน่อยวินาทีที่เขาขายให้เนี่ย
นางสาวธิติรัฐบุตรสมันนะคะ
น้องสาวเจ้าของร้านเล่าเลยบอกว่าสองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
บุญเสริมเนี่ยไปอารวาสเอามีดไล่ฟันคนเข้าไปทั่วแล้ว
แล้วถือมีดมาบอกว่าขอซื้อน้ำมันเบนซินที่ร้านหน่อย

บุญเสริมเดินไปยกถังน้ำมันแล้วเทแบ่งใส่ขวดพลาสติกที่เตรียมมาหกลิตร

แล้วบอกพี่เขยของเธอบอกไปเอาเศษผ้ามา

ก็ต้องเพราะว่าเพิ่งไปไล่ฟันคนอื่นมาด้วยอะ
เขาก็เลยต้องไปหาเศษผ้ามาให้
บุญเสริมก็เอาขวดที่ใส่น้ำมันแล้วหกลิตรกับเศษผ้าขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
จากนั้นไม่นานย้อนกลับมาอีกบอกเอาน้ำมันมาอีก
เขยบอกหมดแล้วน้ำมันไม่มีแล้ว

บุญเสริมบอกไม่เชื่อแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าสี่นัด

ก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเขาบอกโอ้โหนี่ก็นาทีชีวิตของเขาอีกเหมือนกัน
เขากลับมาจะเอาน้ำมันเพิ่มแล้วพี่เขยก็บอกว่าน้ำมันหมด
แล้วเขาก็แบบบอกว่าเขาจะเอาน้ำมันเขาจะเอาน้ำมันอีก

เขาแบบโกรธโมโหเหมือนเขาโมโหไม่ได้น้ำมันเขาก็เลยไปไปเผารถข้างบ้าน
แล้วก็ไปยิงปืนอยู่ด้านหลังบ้านสี่นัด
น่าจะไม่ได้ยิงใส่ใครแบบยิงขู่อะไรแบบนี้ ไม่ไม่
ยิงขึ้นฟ้าแบบนี้ไม่ได้โดนตัวบ้านเขา
ไม่ได้น้ำมันใช่ไหมเขาบอกว่า เหมือนเขาพูดว่ามึงจะเอาด้วยหรืออะไรแบบนี้แบบประมาณว่าจะจะเอาด้วยอีกคนหรือแบบเขา
อยู่ระหว่างสอบปากคำบุญเสริมแล้วก็ผู้เสียหายทั้งหมด
ก่อนที่จะรวบยอดแจ้งข้อกล่าวหาทีเดียวค่ะ

คือผู้ใหญ่บ้านที่เป็นพ่อบอกก็เครียดอยู่เหมือนกันใช่ไหม
แต่บุญเสริมคือมีทั้งมีดมีทั้งปืนทำไมถึงเอาปืนมาได้
ทำไมถือมีดมาได้ในที่ชุมชนแบบนั้นถ้าป่วยทางจิตตั้งแต่ปีหกสอง
ก็ต้องส่งไปบำบัดรักษาแต่คดีลักษณะแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ต้องรับโทษนะฮะ
บำบัดรักษาเสร็จเรียบร้อยคุณก็ต้องถูกกลับมารับโทษดำเนินคดี
ก็มีทางเดียวฮะก็คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องตั้งข้อหาให้ให้หนักที่สุดเท่าที่จะตั้งได้

วางเพลิงเผาทรัพย์หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ยิงปงยิงปืน
คือผมไม่ได้ใจร้ายกับลูกของผู้ใหญ่ประกิจนะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ประกิจจะหาโอ้โหทำไมใจร้ายกับลูกชายของผู้ใหญ่จัง
แต่ลักษณะคดีแบบนี้เนี่ยถ้าเขาไม่หายดีจริง